นักศึกษาชั้นปีที่สามประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บห้าคน

รถเก๋งเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างที่มหาสารคาม
ขณะที่รถเก๋งเนี่ยสภาพยับสภาพเยินเลยฮะนี่ครับ

หน้ารถเนี่ยยุบไปถึงห้องเครื่อง
หลังจากพุ่งชนเสาไฟส่องสว่าง

ถนนถีนานนท์ตะบนท่าขอนยาง
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม

ตำรวจตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่เลน

คามมุ่งหน้ากันทรวิชัย ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนทั้งหมดเป็นนักศึกษา
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคามคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่สาม
ทราบชื่อคือนางสาวนรมนอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเป็นคนขับ
มีแผลฉีกขาดที่เท้าซ้ายครับนางสาวสิริรักษ์อายุยี่สิบปี
นั่งข้างคนขับมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนคนที่นั่งด้านหลังสามคน
คือนางสาวปาริชาติอายุยี่สิบเอ็ดปีสมองกระแทกอย่างรุนแรง

นายธีรพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้สลบนะขาขวาเนี่ยหัก
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
จากการสอบถามหนึ่งในผู้บาดเจ็บที่พอเล่าได้เล่าบอกว่า
กำลังมุ่งหน้าไปไหว้พระยืนที่กันทรวิชัย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่าง

ส่วนคนขับรถนะครับคันที่ตามหลังมาก็บอกว่า
ขับตามหลังมารถคันนี้
แล้วจู่ก็เห็นรถคันหน้าเสียหลักไปชนเสาไฟส่องสว่างเลย
ก็จอดลงไปดูนะครับแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ตำรวจจะเร่งสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามต้องระวังนะครับ
อย่าขับ เร็วนะฮะ นะฮะ ค่ะ อืม